ต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างค่ะเกิดอุบัติเหตุนะ
กับคุณพ่อของคุณโดนัทมนัสนันคือมีการขับรถเฉียวชน
แต่ปรากฏว่าคนที่เฉียวชนไม่มาดูแลรับผิดชอบ
ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นนั่นเองค่ะนางเอกและผู้จัดละครคนเก่งค่ะ
คุณโดนัทมนัสนันออกมาเปิดเผยความคืบหน้ากรณีรถยนต์คันหนึ่ง
ขับรถเฉียวชนคุณพ่อของเธอจนได้รับบาดเจ็บค่ะแล้วก็ไม่ยอมรับผิดชอบด้วย
ล่าสุดได้ติดต่อกลับมายังตำรวจเมื่อเช้าวานนี้แล้วล่ะ
โดยเธอและครอบครัวค่ะขอปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนทางกฎหมาย
ขณะเดียวกันที่อาการบาดเจ็บของคุณพ่อตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยเขาก็แค่มีเย็บที่หัวเข่าแล้วก็กล้ามเนื้ออักเสบ
คุณหมอก็ให้กลับบ้านได้ไม่มีอะไรอย่างนี้
ส่วนเรื่องดำเนินคดีก็เป็นคุณแม่ไปโรงพักกับน้านะคะ

มันไม่มีใครหรอกตั้งใจอยู่ขับรถมาชนคุณพ่ออะไรอย่างนี้

แต่ว่าเราก็แบบมันเหมือนทุกวันเราก็เอ๊ะ

เขาชนแล้วเขาถึงไปเลย

ที่บ้านแล้วก็คุยกับ ทางตำรวจอีกทีค่ะว่าเป็นยังไง ค่ะก็ขอให้อาการคุณพ่อของคุณโดนัทดีขึ้นดีขึ้นทุกๆวันเลย

และที่สำคัญมีสติทุกครั้งในการขับรถ

ต้องคอยดูด้วยไอ้คันข้างเราเนี่ยมันโอเคหรือเปล่า

ต้องดูดีนะคุณขับรถดูซ้ายดูขวา

ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้